โหยโหยโหย ใครแต่งอะ ไม่ได้งานแต่ง

นี่ล่าสุดไปถึงลบบุรีกันเลย
ตามไปค่ะไปร่วมงานบุญกัน
วัดกระเจียวจังหวัดลบบุ รีคุณผู้ชม โอ้โ ฮ
ดูซะก่อนธรรมดาที่ไหนจำนวนแบบว่าพุ่มเงินพุ่มทอง
เออเนี่ยแต่ละคนมาร่วมเป็นเทวดานางฟ้า
รำแห่หน้าขบวนกระถิ่นกันอย่างสนุกสนาน
เรียกว่าอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยคุณผู้ชมดูตามภาพสนุกสนานนะ
พร้อมกันนี้ค่ะคุณอาถั่วและเนี่ย
ยังได้ไหว้ขอพรหลวงพ่อโตพระประธานภายในวัดอีกด้วย
ที่ขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าท่านประธานพรเรื่องโชคลาภ
พอคุณอานะรู้ว่าท่านประธานพรเรื่องโชคลาภให้
คุณอาแหมจัดสักหน่อย

มาดูนิดนึงจัดการจุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดค่ะ
เพื่อลุ้นรับโชคจากเลขปลายประทัดเลยนะ
ซึ่งเลขปลายประทัดในครั้งนี้ก็คือ
หน้าจอ หนึ่งห้าและหกสองแปด
สองแปดอีกแล้วเหรอ เออฉันซื้อละสองแปด
เพราะวันก่อนที่ทำธนบัตรหายแบงค์พันธุ์
เลขท้ายลงสองแปดวิ่งไปแผงลอตเตอรี่แล้วเรียบร้อย

กระซิบทำไมได้ยินทั้งประเทศแล้วตอนนี้ หกสองแปดหกสองแปดเออ
เดือนนี้สถิติสองแปดมาเยอะมากคุณผู้ชม

คุณผู้ชมค่ะอีกคนนึงละกันยังอยู่ที่งานบุญงานกระถิ่นนะ
นุ้ยเชิญยิ้มก็ไปทำบุญเหมือนกันคุณผู้ชม
พี่นุ้ยเนี่ยเขาเดินทางไปที่สำนักปฏิบัติธรรมหลวงพ่อพูล
อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
บรรยากาศดูซะก่อนคึกคักไม่แพ้กันเลย

หลังจากแห่เสร็จก็มอบความบันเทิงบนเวทีกันต่อเลย
ศิลปินตลกนะผลัดเปลี่ยนกันขึ้นเวที
มีพี่หน่อยเชิญยิ้มด้วยก็สร้างความ

พร้อมสรุปยอดเงินกระถิ่นทั้งหมด

สิบเอ็ด บาท ฟังแบบนี้อาจจะไม่ชอบใจเดี๋ยวอ่านให้ใหม่อีกหนึ่งรอบ สอง หก หก สอง หก หนึ่ง สองหกหกสองหกหนึ่ง

เดือนหน้าสามงวดจวดเลยจ้า